ตั้งแต่เราติดตามคดีของคุณตังโมมาตอนนี้จะเข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้วนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยยังสงสัยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่มุมหนึ่งเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าพี่ตำรวจเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน
เพราะส่วนหนึ่งก็ต้องทำให้คดีมันเดินหน้าให้มันคืบหน้าไปด้วย
อีกมุมหนึ่งก็ต้องรับแรงกดดันจากสื่อมวลชนจากนักข่าวแล้วก็จากประชาชนด้วย
เมื่อวานนี้ครับที่สพเมืองนนท์โอ้โหมีกลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโมเนี่ย
เขาอยากจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วก็อยากจะหาความจริงให้กับคดีนี้
เขาบุกไปเลยแล้วเขามีข้อเรียกร้องก็คืออยากจะให้เปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวน
และให้คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันมาสืบคดีนี้ด้วยครับ
กลุ่มแฟนคลับกลุ่มนี้ใช้ชื่อว่าตามหาความยุติธรรมให้แตงโม
แล้วก็มีการใช้ริบบิ้นสีขาวครับผูกที่ข้อมือเป็นสัญลักษณ์
เดินทางแบบนี้แล้วก็มีป้ายไปด้วยนะฮะเดินไปที่สพเมืองนนทบุรี
เพื่อจะทวงคืนความยุติธรรมให้คุณตังโม
หลังคดีนี้ยังเป็นปริศนาไม่ได้รับการคลี่คลายครับ
หนึ่งในกลุ่มแฟนคลับเนี่ยบอกว่าทั้งกลุ่มก็ได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา
วันเดียวนะครับมีสมาชิกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
ส่วนเหตุผลที่เดินทางมาก็จะมาทวงความยุติธรรม
เพราะพวกเขาก็ติดตามข่าวมาตั้งแต่วันแรก
นับจนถึงวันนี้คดียังไม่มีความคืบหน้าในมุมมองของพวกเขานะฮะ
และมีข้อกังขาเกิดขึ้นมากมาย
จึงอยากเรียกร้องให้เปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเพื่อความโปร่งใสครับ
นอกจากนี้พวกเขาต้องการให้สื่อมวลชนร่วมสังเกตการณ์ด้วย
เป็นผู้ชนะสูตรศพคุณแตงโมในครั้งใหม่นี้ด้วยครับ
แล้วก็มีคุณรณรงค์แก้วเพชรอีกหนึ่งทนาย
รวมไปถึงทนายรัชพลศิริสาครครับ

เออเนี่ยสามทนายก็ไปให้กำลังใจกลุ่มแฟนคลับ

คดีแตงโมมีพยานหลักฐานใหม่แน่นอน
แต่ต้องพิจารณาว่าหลักฐานอันไหน
มันสามารถจะส่งให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติมได้บ้าง
นอกจากนี้ครับพวกเขาจะเสนอใครรู้ไหมครับพี่ปุ้ย

พี่ไทยครับ จะเสนอชื่อพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
คนที่พบร่างของคุณตังโมแล้วก็ออกมาพูดเรื่องบาดแผล
ที่ผิดปกติเนี่ยมาเป็นพยานเพิ่มเติมในคดีนี้ด้วยครับ
คือสังคมก็ตั้งคำถามกันเยอะนะคะ
ว่าคุณไทยเอกพันธ์เป็นคนออกมาให้ข้อมูลเรื่องสภาพศพบาดแผล
แล้วตำรวจได้เรียกตัวคุณไทยไปสอบปากคำหรือยังในฐานะพยานนะ